เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณกลางทุ่งนาบนดอยซิลหมู่ที่ หก ตำบลห้วยทรายอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุนายถนอมจันฟองซึ่งเป็นกำนันตำบลห้วยทรายแจ้งไปแล้วก็ไปตรวจสอบ
ไปพบเครื่องร่อนแบบพารามอเตอร์ตกอยู่กลางทุ่งเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
นักบินกับผู้โดยสารรวมสองคนบาดเจ็บเนื้อตัวกับเปื้อนคนเต็มไปหมดมันอยู่กลางทุ่งนา
ชาวบ้านก็ช่วยกันลากเครื่องร่อนไปไว้ริมริมทุ่งนานหน่อยแล้วก็เอาคนเจ็บออกมานะฮะ
จากการสอบถามทราบว่าก่อนหน้านั้นผู้ประกอบการท่องเที่ยวแบบแอดเวนเจอร์
นำนักท่องเที่ยวชาวจีนนั่งเครื่องร่อนพารามอเตอร์ออกจากสนามบินชั่วคราวที่บ้านม่วงโตนอำเภอดอยสะเก็ด
ก็ชมวิวทิวทัศน์ของเมืองเชียงใหม่กันอย่างสวยงามชิวลมเย็นนะฮะ
เครื่องก็เสียหลักพยายามร่อนลงฉุกเฉินแต่ว่ามันก็ไม่ไม่ได้นะ
ก็เลยตกลงกลางทุ่งนานักบินกับผู้โดยสารก็บาดเจ็บ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ผู้ประกอบการได้รีบนำรถกระบะ
มารับเครื่องร่อนพร้อมกับนักบินและผู้โดยสารออกไปจากจุดเกิดเหตุอย่างรวดเร็ว
ไม่ให้สัมภาษณ์ไม่ได้พูดคุยกันไม่อยากเป็นข่าวเลยว่าอย่างนั้นนะฮะ
เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนเพิ่งจะเกิดเหตุการณ์เครื่องร่อนตก
เขื่อนแม่กวงอุดมธารามาแล้วอยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
แล้วครั้งนี้ก็มาเกิดซ้ำขึ้นอีกทีนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกันเนอะ
ว่านักบินนั้นดำเนินการให้บริการและบินอย่างถูกต้องแค่ไหน